คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดพังงามีอุบัติเหตุรถเทลเลอร์บรรทุกไม้แปรรูปมาเต็มคัน

โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บ
สาเหตุนั้นคาดว่าเกิดจากสายรัดไม้ขาดนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภเมืองพังงาเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนเทศบาลบำรุงตำบลทับน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดพังงาที่เกิดเหตุพบรถเทรลเลอร์พลิกตะแคงอยู่ใกล้กับ
แยกรปช ไม้แปรรูปที่บรรทุกมาเต็มคันตกเกลื่อนถนน สภาพรถกระจกด้านหน้าหลุดออกมาทั้งบาน และมีน้ำมันรั่วไหลจำนวนมาก เจ้าหน้าที่จึงกันผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้อง ห้ามเข้าใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ตำรวจสอบสวนคนขับรถทราบว่าบรรทุกไม้แปรรูปหนัก สี่สิบเก้า ตัน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังเลี้ยวขวาเข้าถนนบายพาสเมืองพังงา
จู่สายรัดขาดทำให้ไม้ร่วงลงมาจากรถ
และเทน้ำหนักไปด้านซ้ายจนพลิกตะแคง
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนที่จังหวัดชายภูมิเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกปูนชนรถจักรยานยนต์
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ถนนชัยภูมิสีคิ้ว อำเภอเมืองชัยภูมิ
ที่เกิดเหตุพบนักเรียนหญิงอายุ สิบหก ปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่กลางถนน
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ใกล้กันมีป้าของผู้เสียชีวิตร้องไห้ด้วยความเสียใจอยู่ข้าง
ห่างออกไปพบรถบรรทุกปูนจอดอยู่
ป้าผู้เสียชีวิตระบุว่ากำลังขี่รถจักรยานยนต์พาหลานสาวไปจ่ายค่าเทอม
ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในตัวจังหวัด

รถบรรทุกปูนเลี้ยวตัดหน้ากระชันชิดจึงเบรกไม่ทัน
ทำให้รถล้มพุ่งเข้าไปใต้ท้องรถบรรทุก
หลานสาวถูกล้อทับเสียชีวิตคาที่
ตำรวจสภ.เมืองชัยภูมิควบคุมตัวคนขับรถบรร

เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำอยู่ร่องน้ำข้างทางขึ้นเนินเขา
ถนนซ้ายด่านซ้ายโป่งชี

จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากพระธาตุศรีสองรักประมาณ สอง กิโลเมตร
จากการตรวจสอบพบนายวิวัฒน์ชัยวันอายุ สามสิบสี่ ปีคนขับ

กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถ

ก่อนเกิดเหตุนายวิวัฒน์เพิ่งไปบำเพ็ญประโยชน์ที่พระธาตุศรีสองรัก

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนัก

หลังเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนต้นประดู่

ตำบลโพหมากแข้งอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ

ที่เกิดเหตุพบนายธิติพลโพนาม

ถูกพลเมืองดีที่ผ่านมาประสบเหตุ

ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าขาหักทั้งสองข้าง

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองโขงหลง
และพื้นที่ใกล้เคียงระดมฉีดน้ำดับไฟอยู่นานกว่า ยี่สิบ นาที

พบว่ารถเก๋งถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งคัน

กลับจากทำงานในอำเภอบึงโขงหลง

จู่รถเกิดเสียหลักลงข้างทาง

ปิดท้ายที่จังหวัดนครพนมเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนรถจักรยานยนต์

โดยมีรถเก๋งคู่กรณีจอดอยู่ในสภาพหน้ารถพังเสียหาย

ใกล้กันพบศพนายอารีอับดุลเลาะอายุ หกสิบสอง ปีสัญชาติโอมาน
ซึ่งเป็นคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนภรรยาชาวไทยวัย สามสิบเก้า ปีได้รับบาดเจ็บ

ขณะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่า
นายธเนศศรีรมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คนขับรถเก๋งมีอาการคล้ายคนเมา
จึงนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายพบว่า
อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

จึงควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย